อยากจะบอกว่าอลังการงานสร้างปั๊วปังมากนะคะ
แต่เห็นปีกไหมคะชุดมันหนักนิดนึงนะคะ
คือแบกไม่ไหวค่ะก็เลยมาเมาส์มอยกับพี่นักข่าวค่ะ
จะถามเรื่องอะไรล่ะถามเรื่องปีกก่อนละกัน
ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องบอก
หนักมากค่ะยิ่งใหญ่มากแต่ก็คุ้มมากเลยค่ะ
แล้วก็ชอบความกล้าหารความแบบไม่กลัวแล้วก็ความเท่ด้วยอะ
เชื่อว่าผู้หญิงกับผู้ชายเท่าเทียมกันค่ะ
เลิศนะคะเรื่องหัวใจกันต่อเลยนะคะ

มีคนเมาส์บอกว่าตอนนี้มารีโสดนะคะ
แล้วก็มีคนมาจีบถึงสามคน
มันก็เป็นปริศนาคำทายให้ชาวเน็ตได้ตามเผือกนะคะว่าใครกันนะใช่แก๊งคุณพิษกาชัยหรือเปล่านะคะที่มาคว้าหัวใจเธอไปค่ะ
ส่วนเรื่องที่ไปออกรายการของพี่มดดำแล้วตอบคำถามถึงแฟนเก่า
แฟนเก่าเธอหน้าคุ้นเออไม่ใช่คนละเพลงกันนะคะ
คุณกันนพัฒน์นะคะเธอบอกว่า
ที่มารีบอกว่าที่คุณกันบอกว่าส่งไลน์ไปไม่ยอมตอบไลน์
บางทีก็เลิกกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนกัน
ใช่แฟนเก่าบางคนไม่จำเป็นต้องเพื่อน
กันไปฟังมารีนะคะเขาเรียกว่าตอบชัด
จอมขวัญถามตรงๆมารีก็ตอบชัดๆเช่นเดียวกันค่ะ

บางคนที่เข้ามาในชีวิตที่เรารู้สึกว่าเออก็ออกไปแล้วก็ไม่ควรจะต้อง มีต่อไป
เรานิ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ใจดีที่สุดแล้วค่ะ

หนูว่าจริงบางทีสิ่งที่เขาพิมพ์มาก็
น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราลำบากใจมากกว่าค่ะ

มีมาขายขนมจีบไหมล่ะ
คอแห้งคอแห้งคอแห้งคือเป็นคนแบบเปิดใจอยู่แล้วไม่ได้ปิดตัวเอง ก็ดูไปเรื่อยๆ เรียกว่าตอบแซบนะคะ โอ้โห คน
เคยรู้จักเออนะ เออ ไม่ยังรู้จักไปอยู่นะ คนแค่คนเคยรู้จัก